ญาติเนี่ยทะเลาะกันคราวนี้เนี่ยลุงชักปืนมายิงหลาน
หลานเจ็บไปสองคนค่ะนี่เรื่องที่จอดรถนะโอ้โห
ท่านผู้ชมฮะนี่ฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้นะครับ
ในท้องที่ของสพบางศรีเมืองนะฮะตำรวจก็ไปตรวจสอบนะครับ
หลังจากได้รับแจ้งเหตุนะฮะประมาณสี่ทุ่มเมื่อคืนนี้
ว่ามีเหตุยิงกันแล้วมีคนเจ็บสองคนนะครับ
เป็นบ้านพักในพื้นที่ตะบนไซม้าอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะครับ
เลือดนี่กระจายอยู่แบบเต็มพื้นหน้าบ้านเลย
นี่ฮะมีคนเจ็บด้วยนะครับส่วนคนก่อเหตุเนี่ยไม่ได้หนีไปไหน
ชื่อว่านายสมยศอายุห้าสิบเก้ายืนรอมอบตัวพร้อมกับปืนลูกโม่
ขนาดจุดสามสอง นี่คนก่อเหตุนะครับอายุห้าสิบเก้าแล้วนะครับ

อีกคนนึงเป็นผู้หญิงชื่อโอนะฮะเป็นแฟนของกอล์ฟ

ถูกกระสุนเนี่ยยิงเข้าข้อมือซ้าย

ทางกู้ภัยก็ช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาล
อีกคนนึงเห็นไหมฮะนั่งเจ็บอยู่ใกล้ใกล้กับมือยิง
เนี่ยนะไหล่หลุดนี่ ต้องเอาผ้ามานะครับมาประคองไหล่เอาไว้นะครับ
นี่ชื่อปอนนะครับอายุยี่สิบแปดเป็นลูกชายของนายสมยศ
คนยิง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ปมขัดแย้งต่างเนี่ยทำไมโหลุงถึงยิงหลานเจ็บไปสองคน
ค่ะลูกชายลุงก็ไหลหลุดนี่นะ
เขานั่งกินเหล้ากันอยู่หน้าบ้านฝ่ายบาดเจ็บสองคนเนี่ยนะฮะ

แล้วก็ชากตัวลงมาทำร้ายจนปอนเนี่ยบาดเจ็บ
ลุงสมยศแกได้ยินเสียงลูกหลานทะเลาะกันก็เลยมาห้าม
แต่ตอนนั้นกอล์ฟไม่หยุดนะยังทำร้ายปอนอยู่
ลุงสมยศแกก็กลัวลูกจะถูกทำร้ายหนัก
ก็เลยไปเอาปืนมาคงจะเพื่อมาขู่
ปรากฏว่ากอล์ฟเนี่ยพุ่งเข้ามาจะเข้ามาหาลุงสมยศ
ลุงสมยศก็เลยยิงสวนไปสามนัด
กระสุนโดนทั้งกอล์ฟแล้วก็โอภรรยาของกอล์ฟ
อันนี้ที่เพื่อนบ้านเขาบอก
ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณวิรยุทธ์ปรานีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
จุดเกิดเหตุซอยไซม้าห้าทับหนึ่งที่นนทบุรีนะครับ
ได้คุยกับปอนปอนที่ไหล่หลุดนะฮะ
ลูกชายของลุงสมยศ

มีผ้าพันเอาไว้คล้องแขนคล้องไหล่เอาไว้
ปอนบอกว่าเมื่อคืนนี้กอล์ฟเมามากตะโกนหาเรื่อง
คือเมื่อสามวันก่อนเนี่ยแม่ของปอนนะครับ
เพิ่งจะไปคุยกับ เอเรื่องที่จอดรถในซอยหน้าบ้าน
ซึ่งเป็นซอยตันถนนสองเลนโดยขอร้องให้จอดรถให้เป็นระเบียบหน่อย
จะได้เข้าออกได้นะครับ
ซึ่งความจริงแล้วจุดจุดตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่ที่จอดรถ

เพื่อให้แต่ละบ้านเข้าออกหรือว่ากลับรถได้

ก็เข้าได้เขาก็จอดอยู่ประมาณสองสามวัน

คือในซอยนี้ง่ายถึงจะจอดตรงไหนก็ตาม
มันจะมีรถให้ออกได้กันทุกคันครับใช่ไหมครับผมก็บอกแม่บอกให้เขาขยับรถเออ
เพราะว่าพ่อแม่ผมอะร่างกายไม่มีใครแข็งแรงเลยทั้งคู่บอกว่าถ้าแม่พ่อ
เข้าซอกนี้มันก็เข้าได้เขาก็จอดอยู่ประมาณสองสามวัน

แต่ว่ามันเพิ่งมามีตอนสองสามวันก่อนหน้านี้
มีมีเมื่อคืนใช่ครับคือเขาเมา
เวลาเขาเมาเขาจะอีกคนนึงอีกร่างหนึ่งครับ
ท่านผู้ชมครับ ปอนเนี่ยบอกว่าที่ผ่านมาตัวเขากับกอล์ฟความจริงไม่เคยมีเรื่องกันนะครับ
แต่ก็ไม่ได้สนิทกันนะ ต่างคนต่างอยู่ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเมื่อคืนนี้กอล์ฟโมโหมาก
บุกเข้ามาในบ้านกระชากตัวเขาถึงในบ้านเบื้องต้นไปแจ้งความไปแล้วว่าถูกกอล์ฟเนี่ยทำร้ายร่างกาย
แจ้งความที่สพบางศรีเมือง ขณะเดียวกันเราคุยกับป้าของทั้งสองฝั่งเลยนะฮะ
เป็นเครือยาศกันป้าบอกโอ้โหทราบข่าวแล้วตกใจมากเพราะว่าหลานสองคนเนี่ย
ปอนและกอล์ฟถือว่าเป็นหลานรักแล้วนิสัยดีทั้งคู่
แต่ข้อเสียก็คือกอล์ฟเวลาดื่มเหล้าเนี่ยนิสัยเขาจะเปลี่ยนเป็นคนละคน
ตกใจมาก สั่นกันหมดบ้านนั้นนอนไม่ได้ ขาเขอสั่นกัน นอนไม่หลับเลยอะ โอ้โหเพราะเราไม่เคยมีไง
ทุ่มป้าก็นอนแล้วใช่ไหมอันนี้เมื่อคืนนอนสามทุ่มตอนนี้นอนได้ยันสิบสอง
โอ้โห นอนไม่หลับเขาเหมือนคนอารมณ์ร้อนอะพูดอย่างนี้นะ
ก็นับถือนะ ก็นับถือเวลาไม่เมาเขาจะดี เวลาไม่เมาเขาจะดี
เออถ้าเมาจะเป็นคน อันนี้เป็นทางฝั่งของปอนนะฮะ
ที่ให้ข้อมูลปอนลูกชายของลุงที่ไปยิงหลานนะนะแล้วก็ ญาติญาติแถวนี้
แต่ว่ายังไงต้องรอฟังทางฝั่งกอล์ฟกับโอเขาด้วยนะครับคนเจ็บสองคนที่ถูกยิงเข้าไปนะครับ
เราตรวจสอบไปล่าสุดเนี่ยอาการพ้นขีดอันตรายแล้วแต่ว่ายังต้องอยู่โรงพยาบาลอยู่นะครับ
เดี๋ยวรอฟังอีกทีว่าเรื่องราวมันจะเหมือนกันหรือเปล่านะแต่ว่าลุงสมยศเนี่ยตอนเนี้ย
ใช้หลักทรัพย์ยื่นขอประกันตัวออกมาสู้คดีนะครับเรื่องข้อหาไปยิงเขาแล้วก็บาดเจ็บเนี่ยนะฮะ
ค่ะแต่โอ้โหญาติกันแท้นะคะแล้วเรื่องที่จอดรถบางคนก็มองว่าเรื่องนิดเดียวเรื่องที่จอดรถ
แต่สำหรับบางครอบครัวเขามองว่าเป็นเรื่องใหญ่ถึงขั้นยิงกันแบบนี้
โอ้โหนี่ใหญ่เลยฮะ ครับ นะคะ คุณผู้ชม